ผอระอานักเรียนสายหน้าก็ครูด่าขนาดนี้เลยค่ะ
โอ้โหแต่ละคำคุณผู้ชม
อันนี้ ด่านักเรียนหรือว่าด่าคนที่บ้าน

เด็กที่นั่งเรียนอยู่ด้วยนี่แหละค่ะ
ที่ต้องมารองรับอารมณ์ของครูแบบนี้

นี่เป็นในห้องเรียนมัธยมของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
อยู่ในอำเภอประโคนชัยที่บุรีรำ

เอาจริงเดี๋ยวเขาก็เปิดวาร์ปเดี๋ยวก็หาได้
ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเด็กเอามาแชร์ลงในโซเชียลนะ
แล้วครูพูดกับเด็กแบบนี้คนไปคอมเมนต์เพียบเลย
นักข่าวของเรานะไปถามเด็กที่โรงเรียนนี้เลย
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนี่เรื่องจริงค่ะ
ด่าเด็กสารพัดไม่มีใครอยากเรียนกับครูคนนี้หรอก

ถามเด็กอย่างเดียวไม่พอไปถามผอด้วย
ผอเนี่ยนะผอวัชราบูลเนี่ยบอกว่าโอ้โหผมเห็นคลิปฟังคลิปแล้ว
ได้ยินก็รู้เลยว่าครูคนไหน
จะบอกว่าเวลาทุกครั้งที่มีการประชุมเนี่ยนะ
เตือนอยู่ตลอดแหละว่าครูต้องทำหน้าที่ด้วยความเหมาะสมนะ
เรื่องความรุนแรงคำพูดคำจาต้องระวังโซเชียลมันเร็ว

เอาแล้วผอจะทำยังไงกับคุณครูคนนี้คะ
ก็คงจะต้องมีมาตรการมีบทลงโทษที่เด็ดขาดชัดเจนแล้วแหละ
ไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะคะ
พอพูดขนาดนี้ก็สันนิษฐานได้ว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก

ถึงบอกไงพอระอาเด็กก็สายหน้า